คุณผู้ชมคะเรากลับไปดูบรรยากาศกันอีกสักครั้งหนึ่ง
สำหรับวันมาคบูชาวันพระใหญ่วันนี้นะคะ
สมเด็จพระมหามุณีวงศ์ว่าที่สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
ได้นำพุทธศาสนิกชนสวดพระพุทธคุณ
ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเวียนเทียนซึ่งคืนนี้ทางวัดยังคงมีการสืบทอดประเพณีการเทศยันรุ่ง
คู่ไปกับการจุดเทียนพระราชทานตลอดทั้งคืนค่ะ
ติดตามกันกับคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดราชบพิษค่ะ เชิญค่ะ
ประชาชนได้เดินทางมาร่วมพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชารอบพระอุโบสถภายในวัดราชบพิตรอย่างเนืองแน่นนะคะ
โดยสมเด็จพระมหามุณีวงศ์นั้นได้นำคณะพระสงฆ์ทั้งสามสิบห้ารูป
นำสวดบทพุทธคุณเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะ
พุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์หลั่งไหลเดินทางมาร่วมพิธีเวียนเทียนภายในวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารอย่างเนืองแน่น
ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงขนาดนี้และคาดว่าจะทยอยเดินทางมาเพิ่มขึ้นเรื่อยตลอดทั้งคืน
เพื่อเข้าร่วมพิธีเทศยันรุ่งควบคู่กับการจุดเทียนพระราชทานยันรุ่ง
ซึ่งวัดราชบพิษนั้นเป็นวัดพระอารามหลวงที่ยังคงรักษาสืบทอดประเพณีการเทศยันรุ่ง
เพื่อให้บังเกิดเป็นพลานิสงฆ์แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานเทียนยันรุ่งให้แก่วัด
รวมทั้งเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนที่มีเวลาว่างไม่ตรงกันสามารถเดินทางมาเวียนเทียนรอบพระอุโบสถได้ตลอดเวลา
โดยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าเวลา หกนาฬิกาค่ะ
ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์
ทั้งนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมา สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ได้เป็นพระประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ก่อนจะนำคณะพระสงฆ์ทั้ง สามสิบห้า รูปและพุทธศาสนิกชนสวดบทพระพุทธคุณเพื่อความเป็นสิริมงคลและเวียนเทียนรอบพระอุโบสถค่ะ
โดยวันนี้พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมายังวัดราชบพิธนั้น
ต่างรู้สึกปิติที่ได้กราบสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบสมความตั้งใจ
และพร้อมนำหลักธรรมคำสอนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
โดยเฉพาะแบบอย่างของท่านเจ้าประคุณสมเด็จ
โปรดใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและเป็นระเบียบเรียบร้อย
ก็ท่านเป็นพระอุปชาผมนะครับก็ได้รับคำสอนจากท่านตั้งแต่บวช
แต่ทุกวันนี้ ผมก็มีโอกาสได้นำคำสอนของท่านมาปฏิบัติในทุกวัน
ในเรื่องของ การ ปฏิบัติธรรมการใช้หลักธรรมในการของของชีวิตของ ชีวิตประจำวัน
ครั้งแรกเลยค่ะเพิ่งมาครั้งแรกวัดราชบพิษนี่นะคะ
ค่ะก็อยากมาเวียนเทียนที่นี่นะคะ
ก็เราดูในทีวีนะคะว่า ท่านปฏิบัติมาตนมาดีมากนะคะ
เราเป็นพุทธศาสนาอยู่แล้วนับถือพระพุทธศาสนาอยู่แล้วเราก็ศรัทธานะคะ
สำหรับวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารนั้นเป็นวัดพระอารามหลวง

เกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นวัดประจำรัชกาลที่ห้า
ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง โดยมีสมเด็จพระมหามุนีวงศ์
ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดเป็นลำดับที่ห้าซึ่งเป็นสมเด็จพระราชาคณะ
ที่มีวัดปฏิบัติเป็นที่เคารพนับถือเลื่อมใสสมรรถะ
ศาสนิกชนนั้นทยอยเดินทางมาเพื่อที่จะร่วมพิธีเทศนายันรุ่งกันอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งทางวัดเองคาดว่าจะมีประชาชนมามากกว่าทุกปีแน่นอน
จึงได้ประสานไปยังเจ้าที่ตำรวจ
รวมถึงหน่วยปฐมพยาบาลจากโรงพยาบาลนะคะ
เข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนถึงพรุ่งนี้เช้าค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศของการเวียนเทียนภายในวัดราชบพิธ นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากวัดราชบพิธ
ค่ะ ขอบคุณคุณนันทพรนะคะก็ยังคงไปกันได้นะคะ
เพราะว่ายังคงมีประเพณีเทศยันรุ่ง